เมื่อสองวันก่อนคุณยายเขามาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าหลานเขาวัยสิบเอ็ดขวบมีอาการปวดท้อง
แล้วไปโรงพยาบาลปรากฏว่านอนรักษาตัวคืนนึง
บ่ายวันต่อมาหลานเสียชีวิตเลย
ทีนี้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ครอบครัวเอง
ยังคาใจอยู่ถึงปมการเสียชีวิต
เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าโรงพยาบาลนี้เขาก็จะออกมาแถลงถึงเรื่องนี้
ส่วนบรรยากาศเมื่อวานคุณทางด้านครอบครัว
เขาก็มีพิธีชาปนกิจศพน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใบมรณบัตรไม่ระบุชื่อแพทย์ที่รักษา
แล้วก็ลงความเห็นว่าไม่ทราบสาเหตุของการตายด้วย
คือทางครอบครัวตอนแรกก็บอกน้องแค่มีอาการปวดท้องเอง

ใช่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ
ซึ่งบรรดาญาติพี่น้องพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์

เดินทางไปที่วัดบ้านหนองที่ตำบลตลุกที่อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาทนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพเด็กหญิงพักขพรลือพัก
หรือว่าน้องวิวอายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ชั้นป๕
น้องวิวเนี่ยเสียชีวิตจากมีอาการปวดท้องแล้วก็เกิดอาการชักค่ะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลนะ
เช้าวันพุธที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาด้วยอาการปวดท้องไอ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ที่จังหวัดชายนาฏเนี่ย
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นพระฤหัสบดีที่ สิบสาม ตอนบ่ายสองโมง
น้องวิวเสียชีวิตนะคะซึ่งเพื่อนในคณะดนตรีไทยของน้องวิว
ที่น้องวิวเป็นสมาชิกในวงก็ได้ร่วมกันบันเลงเพลงในงาน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้ที่ร่วมงานและครอบครัวเองก็มีการนำชุด
นำเสื้อผ้านำรองเท้าของน้องวิวที่น้องวิวชอบ
รวมถึงของเล่นอย่างตุ๊กตาบาร์บี้เป็นของที่น้องชอบ
ใส่ไปในโรงศพเพื่อเผาไปพร้อมกับน้องด้วยนะคะ
ทีนี้จากที่ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับทางครอบครัวค่ะ
ครอบครัวเองตอนนี้ยังติดใจการเสียชีวิตของน้องวิว
เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ระบุชื่อแพทย์ผู้ทำการรักษาน้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลงความเห็นว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตในใบมรณบัตรนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวเขาก็คาใจสิคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ก็เลยส่งศพน้องวิวไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ที่จังหวัดนครสวรรค์
พอไปตรวจเนี่ยแพทย์ลงความเห็นระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจล้มเหลว
ญาติก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมโรงพยาบาลแรกในจังหวัดชัยนาทเนี่ยถึงไม่ระบุถึงระบุสาเหตุไม่ได้
ก็เลยอยากให้ทางโรงพยาบาลในจังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะ ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
แล้วพ่อแม่ของน้องวิวก็บอกว่าที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมไม่ได้ต้องการเงินทองนะ
เพราะว่ามันแลกกับชีวิตลูกสาวมาไม่ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็มองเรื่องนี้บอกว่าแพทย์ที่ทำการรักษาเนี่ยควรจะใส่ใจควรจะดูแลคนไข้ตั้งแต่แรกไหม ครับ
แล้วก็ควรที่จะวินิจฉัยโรคให้แม่นยำเพราะว่าคุณยายก็บอกตอนที่คุณยายพาน้องไปรักษาเนี่ยน้องมีอาการปวดท้อง
หมอก็ถามว่าน้องมีอาการไอด้วยไหมคุณยายก็บอกว่าก็มีแล้วหมอก็บอกว่าอ๋อแปลว่าน้องไอเยอะมันก็เลยกระเทือนแล้วก็ปวดท้อง
แต่ตอนนั้นคุณยายก็ยังงงอยู่ว่าหลักๆที่มาหาเนี่ยมาหาด้วยอาการปวดท้อง แต่ทำไมหมอไม่เห็นวินิจฉัยเอ๊ะวินิจฉัยถูกจุดหรือเปล่า ทางครอบครัวเขาก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้วันนี้คุณผู้ชมทางโรงพยาบาลในจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะขอชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ตอนประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ
เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมด ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรารอดูความคืบหน้ากัน ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะคะ ครับครับ